ตัวนี้กันหน่อยแล้วคุณผู้ชมช่วยบอกผมที

คุณรู้จักไหมว่าที่เห็นอยู่เนี่ย
มันตัวอะไร ตัวอะไรอะ
เอ้า ดูแล้วบอกมาหน่อย

เท่าที่ผมสังเกตเห็นคำตอบจากในคอมเมนต์ของคลิปนี้
ก็มีบอกว่างูมีขนบ้างล่ะ

ไม่รู้เหมือนกันลูกพญานาคบ้างล่ะ

เป็นไปได้เหรอเราก็ไม่เคยเห็นพญานาคจริงว่าเป็นยังไง

เออตัวอะไรงูงวงช้างก็มีเหรอ

มันก็มีความเป็นไปได้แต่มันมีขนอย่างนี้เหรอ
มันคืองูก่อนที่จะถอนขนเหรอ?
หรือว่าเป็นงูชนิดหนึ่งที่นอนอยู่ในน้ำ

ก็ยังไม่มีชีวิตใช่ไหม

หรือมันเป็นปลาไหมล่ะคล้ายปลาไหล
แต่ว่านี่อาจจะเป็นการพรางตัวของมันในการเอาตัวรอด

แต่สุดท้ายเราไปสืบค้นมาทีมงานนะ
ทีมงานเขาไปสืบค้นมาแล้วก็บอก
มาว่า นี่อาจจะเป็นงูหัวกะโหลก ว่า

แต่ดูแล้วเอาภาพมาเทียบกันมันก็ไม่เหมือนกันนะถูกไหม

งูหัวกระโหลกเนี่ยมันเป็นงูน้ำชนิดหนึ่ง
สังเกตได้จากตำแหน่งรูจมูกที่อยู่ด้านบนของหัว

ในการยื่นจมูกจากใต้น้ำขึ้นมาหายใจ

บนหัวของงูมันจะมีรูเอาไว้หายใจ
เวลามันไหว้แบบบนน้ำ

เออก็ไม่แน่มันอาจจะเป็นงูไง
แล้วเขาบอกว่าเจ้างูหัวกระโหลก

แล้วก็ซ่อนตัวอยู่ใต้ซอกหินหรือใต้ผิวน้ำ
รอกินเหยื่อที่เข้ามาในระยะใกล้
อาหารหลักของมันก็คือปลากบและเขียด
มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นสิ่งนั้น
แล้วงูมันบางทีมันอาจจะอยู่นานป่ะ
จนพวกเศษตะไคร่ตะไคร่น้ำ

เออต้องไปให้หน่วยงานด้านประสุทธิ์เขาช่วยตรวจสอบ

ส่งข้อความมาบอกได้ไหมอยากรู้จริงนะ
ไม่เคยเห็นนะเกิดมางูตะไข้น้ำขึ้นอย่างนี้หรอ
ขนาดผมแช่น้ำบ่อยยังไม่ขึ้นขนาดนี้เลยนะ

เป็นตุ๋นเนื้อเปื่อยเลยอะคุณอะ
ยุ่ยเลย ขึ้นมาบ้างขึ้นมาบ้าง